คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกหรือคู่ที่ห้าของเรากับรายการ
คู่เอกของเรานะครับพี่ท็อปรู้สึกยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ
ที่จริงเนี่ยจากเมื่อกี้ที่ผมดูใช่ไหมสี่
คู่บอกได้เลยว่าผมนั่งไม่ติดเก้าอี้

เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้นะครับมาจากกรุงเทพมหานคร
จากค่ายอารักขา ห้าสิบเจ็ด
อายุ ยี่สิบแปด ปีด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว

เสมอสามไฟล์และแพ้สี่สิบไฟล์
ฝ่ายขึ้นข้างหลังที่สีฟ้า

เฉียบคม อารักขาห้าสิบ
เจ็ด เรามาดูคู่เอกใน

งหวัดจันทบุรีนะครับ คนนี้นะครับ

อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ไฟ

เสมอสามไฟล์และแพ้ยี่สิบห้าไฟล์
Your hand together and welcome เพชรพัทยา เพชรอศิระ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับ
โอ้โหที่ผ่านมาสี่คู่เป็นอย่างไรบ้างครับคุณจิ้ง

แล้วก็ได้รับเงินรางวัลพิเศษไปทุกคู่ครับท่านผู้ชมครับ

นอกเหนือจากค่าตัวค่าแตกนะครับ
แล้วก็ค่าน็อกนะครับนี่คือเงินรางวัลพิเศษ

ชาวต่างชาติชาวต่างชาติครับมา รับชมบรรยากาศแล้วก็เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
กราบเรียนไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆกับซอยโพแก้วลาดพร้าว
ใครที่ต้องการมาชมเราให้ชมฟรีนะครับ

ชมฟรี อัดแน่นด้วยคู่มวย หก คู่

เพชรพัทยาเพชรอาศิระครับ
พิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัม

วันนี้กระซิบมาว่าจะเปลี่ยนเป็นอัธชัยมวยไทย โอ้โหนะครับ
ซึ่งทางด้านเจ้าเฉียบคมนี่มีลูกพี่ครับ
ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือยอดมวยไทยในยุคปัจจุบันครับ
รู้สึกว่าจะจบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วด้วย
นักชกปริญญาครับสำหรับ คนนี้
และที่สำคัญเป็นรับราชการเป็นทหารในยศสิบโทด้วยครับ
โทปัชยะหลงชินเคยติดทีมชาติไทยครับ
รับใช้ทีมชาติในรูปแบบมวยไทยมวย สากล สมัครเล่นมาแล้วนะครับ มวย สากลอ่าฮะ

ต้องบอกว่าบนเวทีนี้ฉลาดข้างล่างนี่ก็ฉลาดนะครับ

เฉียบคมอารักขาห้าสิบเจ็ดครับนายสมศักดิ์คมใสครับ
จากเขตพญาไทยกรุงเทพวัย ยี่สิบแปด ปี
ส่วนทางด้านมุมแดงครับเพชรพัทยาเพชรอาศิลาขุนศอกปริดวิญญาณ
นายสันติสุขไกลลอดครับจากอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี

มาเจอกันในพิกัดกลางครับ
กรัม เจ้าของฉายาศอกปลิดวิญญาณเพชรเพชรพัทยานั้นไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
บอกว่าในอดีตนั้นเราเคยมียอดขุนพลสิทธิ์ไกรภูมินะครับ
ที่เป็นพรานศอกร้อยเข็ม
ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่ายอดขุนพลนั้นเลิกลาจากวงการมวย
แต่ก็ยังเป็นกรรมการห้ามมวย
แต่ห้ามมวยโชว์ที่พัทยานะครับเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับวงการมวยเลย
โอ้โหบางคนนี่เลิกมวยไปก็ออกจากวงการไปเลยนะครับ
ส่วนบางคนก็ยังมาเป็นเทรนเนอร์ยังวนเวียนอยู่ในวงการมวย
ยัง ยังให้การสนับสนุนรุ่นน้องๆนะครับ ซึ่งตัดไม่ขาด
อย่างอัธชัยปสำราญชัยวันนี้เดินทางมาด้วย
มาเป็นผู้สนับสนุนให้กับเฉียบคมอารักขาห้าเจ็ดนะครับ
แล้วก็ยังมียอดมวยไทยในอดีตครับ

โอ้โหครับอัตชัยนี่
ยุคนั้นนี่โด่งดังมาควบคู่กับแสนชัย

อัธชัยนี้เจ้าของฉายาซ้ายเทวดาครับ โตมาคู่กับตีเล็กปอสำราญชัย
ซึ่งมีฉายาเหลี่ยมมวยเทวดา ต้องบอกว่าฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลนั่นแหละครับคนที่ผมเอ่ยถึง
นักชกปริญญาปัจจุบันรับราชการเป็นทหารด้วยครับ
สิบโทปัชยะหลงชินหรือว่าซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิต
คนข้างล่างที่ยืนอยู่นั่นก็คืออัตชัยปอสำราญชัยนะครับ
เจ้าของฉายาซ้ายเทวดา ส่วนฝ่ายของเพชรพัทยาครับ
นั่นก็คือตากฟ้าลูกคลองจันทร์ครับอดีตนักมวยครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้อดีตนักมวยครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนี่มีนักมวยในยุคปัจจุบันต้องบอกว่าค่าตัวเนี่ยหลายแสนบาทนะครับ ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาครับสำหรับเจ้าซุปเปอร์แบงค์

คู่เอกนำรายการยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ
ในรูปแบบมวยไทยสามยกนะครับ
นัดนี้เป็นนัดประเดิมนัดปฐมฤกษ์ครับ
ต้องบอกว่าเป็นเวลาดีแล้วก็ผลงานนั้นออกมา ไม่ได้คุยนะครับ
ต้องบอกว่าสอบผ่านแล้วครับภาพที่ผ่านออกมาสู่สายตาของแฟนมวย
ก็ต้องขอกำลังใจจากท่านผู้ชมครับ ที่อยู่ทางบ้านรับชมผ่านช่องไทยรัฐทีวีครับ
เปิดเลยครับทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
เฉียบคมนั้นมีหมัดที่อันตรายแล้วครับในขณะที่ทางฝั่งของเพชรพัทยานั้น
มีศอกอันตรายศอกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเอาละครับเติมด้วยแข้งขวา
เฉียบคมเป็นฝ่ายขยับต่อยลำตัวโอ้หมัดขวาบริเวณลำตัวของเฉียบคม
อย่างนี้ก็สนุกเลยครับหมัดต่อหมัดศอกต่อศอก
ตอนนั้นได้ชกให้กับทางด้านจังหวัดจันทบุรีครับจังหวัดบ้านเกิด
แข่งกีฬาประเทศไทยครับ

ในขณะที่เฉียบคมนั้นมีหมัดหนึ่งสองแล้วก็เตะเจาะล่างนะครับ
ประเภทเจาะยางขว้างกระจกตามหุ่นเลยครับ
ชื่อเดิมนั่นก็คือเฉียบคมสิทธิ์จากกันแหละครับ
เสียบด้วยเข่าขวาครับเฉียบคมนี่ครับ
พยายามจะอัปเปอร์คัทครับเจอแข้งซ้ายส่วนครับ
หมัดเสยอัปคัดของเพชรพัทยานั้นอันตรายครับ

จังหวะในขวางขวางไว้โอ้โหดูครับจังหวะขวางของเพชรพัทยา
เดี๋ยวดูครับขุนศอกปลิดวิญญาณครับเพชรพัทยาเพชรอาศิระ
ศอกอีกแล้วครับฉมังจริงๆครับศอกของทางด้านเพชรพัทยา

เอาละครับหมองูตายเพราะงูหรือเปล่าครับ
เฉียบคมก็มีศอก ปักหลักแรกเลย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

เติมด้วยศอกซ้ายหมดยกที่หนึ่งครับ

พาท่านผู้ชมกลับมา
สู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ

กำลังแก้ทางมวยกันอย่างหนักครับ

จังหวะเสียบครับเน้นไปที่ต้นขาซ้าย

เพชรพัทยาก็มีศอกซ้ายนะครับ

ระอุร้อนไปด้วย

การันตีได้ว่าที่มนตรีสตูดิโอตรงนี้

พร้อมรับแฟนมวยครับ

ใครสนใจอยากจะมารับชม
มวยไทยสามยกแบบเต็มรูปแบบแบบนี้ครับ

ครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
สดทางช่องไทยรัฐทีวีครับช่องที่สามสิบสองครับ
นี่คือรายการมวยไทย
น้องใหม่ที่กำลังต้องบอกว่ากำลังจะมาแรงเลยครับ
และนี่คือคู่เอกนำรายการครับ
เรายืนยันว่าเราจะเอาผลงานพิสูจน์ศรัทธาแล้วครับ
ขยับเข้ามาเพชรพัทยาศอกซ้าย
แล้วพยายามจะตั้งแขนสู้ครับ

เฉียบคมไม่สนแล้วครับพยายามจะล็อกใน
แล้วไล่แขนสู้แล้วตีบริเวณหน้าขาแล้วครับ
จังหวะเพชรพัทยาดึงนิดนึงแล้วคืน
พยายามพยายามจะส่วนด้วยเข่าครับ

ขยับมาสวนด้วยหมัดโอ้โหแล้วจังหวะขวางแล้วแทง
ศอกขวามาอีกแล้วครับฉวัดเฉวียนจริงๆครับ
ต้องชื่นชมทีมงานผู้ประกบคู่มวยครับ

โอ้โห เอาละครับต่อยหมัดหนึ่งสองเจอหมัดขวาสวน
มาแล้วครับเฉียบคมก็ปักหลักแรก
วงในพยายามกดแขนแล้วตีบริเวณต้นขาแล้วครับเจอศอก
ศอกได้ทุกท่าครับโอ้ยหมัดกับศอกอ้าวแล้วครับ

โอ้โหไม่มีใครหนีใครครับ

ครับพยายามจะเตะไปที่ต้นขาเน้นไปที่เก่าเวลาเดิมมา
โอ้เจอศอกขวาอีกแล้วครับเฉียบคม
ศอกกับหมัดครับของใครจะเจ๋งกว่ากัน
พัทยาเบียดเข้ามาเล่นงานบริเวณลำตัว
เจอแข้งซ้ายสวนมาแล้วครับพยายามตัดล่าง
ชยาเบียดเข้าหาอีก

เสียหลักเข้าหลวมไปเองครับ

พยายามตัดล่างแล้วเจอเสียบซ้ายสวน
เพชรพญายังคงเดินหน้าเข้าใส่

อืมตีกระแทกเข้าไปครับ
ไม่หนีไม่ถอยครับเพชรพัทยา
เดินบวกด้วยหมัดแล้วตามด้วยวงในขวางแล้วฟัน

ได้ใจแฟนมวยจริงครับเพชรพัทยา
ขยับเข้ามาเฉียบคมก็ไม่หนี
เสียบซ้ายสู้พยายามจะล็อกใน
พยายามจะกดคอทางด้านเพชรพัทยามาครับ
เพชรพัทยายังคงเบียดเข้าหา

เปิดฉากลุยเลยครับเพชรพัทยา
ทิ้งด้วยมัดขวาเจอแข้งขวาสวน

เจอแข้งขวาสวนเข้ามาหมดยกที่สองครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ เอาละ
พาท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโอ
ตั้งอยู่ที่ซอยโพแก้ว
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
ด้านล่างนี่มียอดมวยทั้งนั้นครับ

เราให้ตามกติกาของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ใครออกอาวุธได้มากที่สุด

ทำผู้ต่อสู้ได้บาดเจ็บหรือว่าบอบช้ำมากที่สุด
รวมไปถึงให้เป็นมวยตัวเดินนะครับ
นี่คือชัดเจนนะครับ
ตามที่ระเบียบของการกีฬาแห่งประเทศไทยระบุไว้
ยกที่สามของคู่เอกนำรายการครับ
เพชรพัทยายังคงเดินเข้าหาวางแข้งขวา

ทางด้านเฉียบคมพยายามจะเข็นเข้าเชือกและเด้งตีครับ
ขยับต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วก็เสียบด้วยเขาเสียบเข่าซ้ายเข่าซ้าย

โอ้โหมันจริงครับเดือดจริงครับ

เฉียบคมพยายามจะล็อกแม่ตีแปะเข้าไป
แข้งซ้ายแล้วเสียบเติมเข้าไปครับ
เพชรวิทยาเจอหักมาล้ม

พยายามจะล็อกตีเฉียบคม

ขยับ ตี

เพชรพัทยาเป็นฝ่ายเปิดเกมครับ
หมัดโอ้โหเจอดักแทงเข่าขวา

หันไปเตือนทางด้านเฉียบคมครับ
เพชรพัทยาพยายามจะเดินหน้าต่อเฉียบคมโอ้เจอแข้งขวาของเพชรพัทยาคืนด้วยแข้งขวา
เพชรพัทยาเบียดมาวางจังหวะวางแข้งนั้นยังวืดครับ

อะไรก็ยังไม่แน่ไม่นอนแหละครับ

ฟันยางหลุดออกจากปากซะอย่างนั้นเลยครับ

เอาละครับไม่เป็นไรครับใส่ฟันยางแล้วลุยต่อครับ
มาว่ากันต่อครับเพชรพัทยาวางแข้งขวาเฉียบคมพยายามจะคืนด้วยขวา
มาแล้วแข้งขวาของเพชรพัทยา แล้วตัดล่างโอ้โห

แข้งต่อแข้งแข้งต่อแข้ง
ดูครับจังหวะประสานแข้งแล้วมีศอกสลับ

เพชรพัทยายังคงเป็นฝ่ายเบียดเข้าไป
วางแข้งขวาสวยเฉียบคมพยายามจะสวนด้วยหมัด

ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับโมเมนตัมคู่ขี้ สูสีโอ้ย
เอาละครับวางแข้งขวาแล้วเสียบแล้วล็อกในตี
เพชรพัทยาอาศัยลูกขยันลูกเดินครับ
เพชรพัทยายังคงเดินเข้าหาอีก

โอ้แล้วดูวงในตีแม่หมดยกครับ

ครบสามยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ

เพชรพัทยาเพชรอาศิลาครับ
กับทางด้านเฉียบคมอารักขาห้าสิบเจ็ด
คู่ขี้สูสีดุเด็ดเผ็ดมัน
ดูครับจังหวะดักด้วยศอกซ้ายของเพชรพัทยา
เฉียบคมกระทุ้งด้วยเข่าขวายัดและคาครับ
เพชรพัทยาวางแข้งขวาจังหวะคืนด้วยแข้งขวาครับ เป็นฝ่ายขยับและวางแข้งขวาสวยครับเพชรพัทยา อืมและนี่ครับแข้งขวาแล้วพับคาไว้เอาละครับคู่เอกนำรายการใครจะได้รับ
การชูมือเราไปบนเวทีครับ คุณผู้ชมครับชกกันมันแบบนี้เราไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่า

สนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

มุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท
อัฟเซอร์๓รอฟอัฟแอคชั่น
วิกรอยเจอร์สตูเดิมสโกรธกราฟ
And the winner is Red Corner เพชร
คุณผู้ชมครับความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่

มวยไทยไฟเตอร์